โดยการเป็นช่องทางจัดจำหน่ายสินค้าไปทั่วประเทศเลย

ตอนนี้ตั้งเป้าที่จะขายให้ได้ร้อยล้านบาทแล้ว

น้ำพริกป้าแว่น น้ำพริกในบรรจุภัณฑ์อย่างดีขนาด สี่สิบ กรัม
จำหน่ายในร้านเซเว่นอีเลเว่นมากว่า ห้า ปี
นางบังออนบอกว่าเดิมทีเป็นเกษตรกรทำไร่ทำนา
แต่พันตัวมาเป็นแม่ค้าตำน้ำพริกขาย

แต่ก็มีฝีมือปลายจวักในการตำน้ำพริกมีความมุ่งมั่น
ประกอบกับมีความคิดอยากจะนำน้ำพริกของตัวเอง
เข้าสู่ช่องทางการขายในร้านเซเว่นอีเลฟเว่น
เพื่อสร้างยอดขายให้เพิ่มขึ้น
โดยได้รับคำแนะนำด้านมาตรฐานการผลิตและพัฒนาสูตรใหม่

รวมถึงเป็นการเสริมสร้างงานและรายได้ให้กลุ่มเกษตรกรและคนในท้องถิ่น
ทำให้น้ำพริกป้าแว่นสามารถผลิตได้ถึง สองหมื่นห้าพัน กระปุกต่อวัน
ส่งขายร้านเซเว่นอีเลเว่นกว่า หนึ่งหมื่น สาขาทั่วประเทศ
แต่เราสามารถที่ก้าวเดินไปถึงไปถึง
อันนี้พอใจแล้วลูกพอใจ เออพอใจ

ก็ฝากขอบคุณครั้งแล้วครั้งเล่ากับผู้บริหาร

และเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวาง

และท่านเชื่อว่าสินค้าของท่านน่าจะขายได้เนี่ย
ก็สามารถ แวะมา
คุยกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอดเวลา

ซึ่งคอยอำนวยความสะดวกให้กับท่านนะครับ
เราจะยินดีต้อนรับอย่างเต็มที่
พร้อมเดินหน้าพัฒนาสินค้าใหม่ออกสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง
ตั้งใจไฟพัฒนาและหาพาร์ทเนอร์ดี
ก็จะสามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืน
ข่าวเทราะทีวี รายงาน